แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah.

ผู้ชายในฝันวันนี้พบกับนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่อารมณ์ดี มากความสามารถต๊อกสุภกร
นักแสดงที่ประสบความสำเร็จมามากมาย ได้รับรางวัลมานับไม่ถ้วน
และทุกครั้งที่เขาออกมาปรากฏที่หน้าจอ ก็ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง
วันนี้สองแม่บ้านขอจองคิวหนุ่มรุ่นใหญ่ มาให้เราได้ล้วงลึกทุกเรื่องราว จะมีเรื่องราวอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เย้สวัสดี ค่ะพี่ซอ เห็นไหม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไอ้อ๋ำ
เมื่อกี้เราพูดแบบว่าเสียงปกติพอพี่ต๊อกพูดปุ๊บ พวกเราต้องใช้พลังเยอะขึ้นเลยอะ
เหรอ สวัสดีค่ะพี่ต๊อกวันนี้พี่ต๊อกเนี่ยมารายการของเรา
เราต้องใช้พลังขนาดนี้เลยไหมเนี่ยพี่ต๊อกทำไมเป็นคนพลังเยอะขนาดนี้ มาก
ก็ตอนเด็กเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ เรียนหนังสือก็แบบว่า

มาก ไม่ค่อยดี เพราะร่างกายมันไม่ดีแล้วคือคือแบบมันก็ส่งไปหมดอะ
จากอยู่คนที่สามหัวแถวนะฮะตอนหลังมาเป็นที่สามท้ายแถว
ก็มันตอนนั้นมันไปความพยายามด้วยแล้วมันต้องมันต้องหาไอดอลตอนนั้นไปเจอนักมวยคนหนึ่งเป็นเป็นแชมป์โลก แล้วเขาเขาชื่อโทมัสเฮิร์นแล้วเขาเป็นเป็นเด็กแบบคล้ายๆกับเป็นเป็นขี้โรคแล้วเป็นเด็กหืดหอบ แล้วพอเขาไปไปหาหมอกับแม่เขาเนี่ย หมอก็เลยไปแนะนำบอกให้ออกกำลังกาย จากเด็ความพยายาม ปึ๊บ กหืดหอบมาเป็นนักมวย
ก็มีถ่ายละครถ่ายรายการนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์เก่าๆที่ทำมานานแล้ว แต่ปีนี้
ที่ทำมานานแล้ว แต่ว่า ยังไม่สำเร็จสักทีหรือ อะไร อ่าแต่ว่า ตอนนี้สำเร็จแล้ว ใช่ ไม่สำเร็จฮะ ก็ ตอนนี้ปีนี้ว่าจะเปิดตัวแล้ว เป็นแคมปิ้งเป็นเป็นฟาร์มออร์แกนิกครับ ออร์แกนิกอยู่ที่แม่ตะมาน แม่ตะ มานอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับผมเชียงใหม่ คืออะไร คะ โอ้ อยู่ ไหนคะ แม่ ตะมาน เชียงใหม่ คือ ยังไงเป็นแคมป์ออร์แกนิกยังไงอะคะเข้าไปแล้ว ทุกอย่างออร์แกนิ กหมดเลย โอ้ ปลูกผักใช่ครับตอนแรกๆเนี่ย เป็นหมู่บ้านก่อน แล้วเราเข้าไปที่หมู่บ้านนี้รู้มีความรู้สึกว่า น่ารักดี ตอนนั้นมองเห็นเลยปิ้ง อืม ค่ะ น่ารัก อ๋อ
คนพวกนี้สามารถทำอะไรได้แน่นอน ผมซื้อเลยแล้วกัน ซื้อที่ตรงนั้นเลยก็เป็นเป็น สิบ ห้าไร่ อืม ซื้อที่ตรงนั้นเลยเยอะไหมสถานที่แบบกว้าง กี่ไร่
สิบห้าไร่อุ้ยถ้างั้นปีนี้เดี๋ยวต้องไปไปเที่ยวที่ของพี่ให้ได้เลย ใช่แต่ว่าคือพูดถึงพี่ต๊อกเนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยโป๊ะระเบิดขวด จาก ใช่
ตอนนั้นนะฮะรู้สึกเท่มากเลย ไปเดินแบบที่รัชดา เดินเดินไปปุ๊บมีคนเรียก

พบพี่ต๊อกหน่อยปุ๊ปุ๊อยู่ด้านหลังมีคนมาหา คนมองกันสี่ห้าคนนะปุ๊ดำ แหลมสิงอะไรก็มี

ที่เป็นตำนานเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ต๊อกแบบว่า

ใครหลาย ๆ คนเลยพี่ต๊อก เรื่องนี้นี่

โอ้โหใช่ครับผม ตอนเล่นกับใครนะ
เล่นกับ เล่นกับพี่อุ้ม พี่อุ้มสิริ

ตัวเลยนะเรื่องนี้ใช่แล้วก็ตามความฝันทุกอย่างเลย

สองสี่เก้าเก้าเนี่ยเราไม่ได้อยากเป็นปุ๊หรอก

แต่เรื่องมนรักทรานซิสเตอร์เนี่ย

ก็ได้เป็นแผนเพราะว่ามันเห็น
เขาเรียกว่าคัทเอาท์ที่ขึ้นที่บริษัท

แล้วเลยถามเขาว่าเรื่องนี้ใครทำครับ

ต้องไป casting กับเขา ก็โทรศัพท์หา แล้วพี่ก็ไป cast เหรอ?
Cast แกก็ไม่เอา แต่ตอนนั้นเป็นนั่นแล้วนะปุ๊ยังต้องไป casting อีกเหรอ แล้วเขาก็ ต้องต้อง cast
ไม่เอาด้วย เพราะอะไรเขาเขาเขาเขาไม่เอาในโทรศัพท์
เฮ้ยไม่ได้เว้ยคาแรคเตอร์เองแข็งแรงเกินไปว่ะ

พี่ผมต้องการที่จะเปลี่ยนทุกเรื่องเลย

เขาทำให้เขาเห็นเขาเห็นอะไรเขาถึง
เขาน่าจะเห็นในความที่เป็นตัวเราจริง
เขาบอกว่าขอคุยก่อน

เราก็ไม่ใช่ไม่ใช่จะเป็นพวกลูกทุ่งนะ
ไปถึงก็ เย่เย่แพ็คยอก
จริงปะเนี่ยไม่เขาเป็นแสสายนี้มา

ก็ลองร้องแต่งเพลงที่เป็นลูกทุ่งบ้างก็โอเค
แต่มันมาตื่นเต้นตรงที่มาเจออุ้มสิริยากร
ตอนนั้นดังเปรี้ยงเลยอะ
ใช่เพราะว่าเรามันเป็นเด็กที่แบบคล้ายกับเด็กหลังห้อง
พอเวลาเจอกิจกรรมหรือว่าเจอเด็กที่เขาเรียนเก่ง

พอพี่อุ้มเขาทำการบ้านดูเป็นแบบเป๊ะทุกอย่างเลยถูกไหมคะ

เราก็ต้องแบบก็ต้องอ่านบท

เวิร์คชอปแต่พอเอาต๊อกอ่านที่

มันจะตื่นเต้น หรอกลายเป็นแบบคนพูดติดอ่างไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
มา ทั้งที่เราแบบสองสี่เก้าเก้ามาแล้วนะปุ๊

แพ้ทางก็อยู่กับอุ้มก็พาดูข่าว
แล้วก็ได้รางวัลเยอะแยะจากภาพยนตร์เรื่องนี้แหละ อะขอ acting เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้สั้นๆสักหนึ่งประโยค อ่าสั้นๆประโยคเขาไล่ไงเขาไล่บอกว่า เราอะไปหนีหนีทหารแล้วก็
ไปร้องเพลงไม่ได้ไม่กลับบ้านจนเขา

แล้วสุดท้ายเขาให้เรานอนอยู่ข้างนอกบ้าน

ว่า

เสียงแบบว่าเหมือนนักภาคกันเนอะ

แบบว่าประกบคู่กับดาราคนไหนแล้วประทับ
มากที่สุด เล่นมาเยอะมากอะพี่ต๊อกอะ ประทับใจมากที่สุด
เหรอครับ อืมก็เป็นหนึ่งในใน อุ้มไหม
ความประทับใจ ที่ประทับใจไอแอดก็ประทับใจ อ๋อเอาดาราสาวพี่ดารา

ก็น่าจะเป็นอุ้มครับผม อาแอดอาแอด

เรา อ่าอ่า เหมือนเหมือนเหมือน เสียงความเท่อะไรเหมือนนะเนี่ย

ใกล้เคียงกับเขาเหมือนกันเนาะ เออเป็นเพื่อนกัน ลูกเขาลูกเขา

ที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็ได้รับความสนุกสนานนะคะ

ใช่ค่ะ สามารถชมย้อนหลังได้ทาง